ครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะ

นี่คือเป็นภาพที่ส่งตรงมาให้เราเลยนะคะ
ล่าสุดค่ะคุณพ่อไม้เปิดโต๊ะแนะนำลูกสาวสุดสวยทั้งสามคนค่ะ
คนโตคือน้องเมย์ค่ะตามมาที่คนรองน้องแกรมมี่แล้วก็น้องมิวนั่นเองค่ะ
โดยเรื่องแรกนะคะที่พี่ไมค์ไม่พูดถึงไม่ได้เลย
ก็คือเรื่องที่ลูกสาวคนโตน้องเมย์ค่ะกำลังจะเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วค่ะ
คุณพ่อไม้บอกว่ารู้สึกดีใจมากนะคะ

แล้วคุณพ่อไม้บอกนะคะว่าไม่เคยห่วงห้าม
จากนี้ก็ขอให้ลูกมีความสุขกับชีวิตครอบครัวที่ลูกเลือกนะคะ
เห็นไหมเขาเลี้ยงลูกมาดีเนาะทำมาทำกิน
แล้วก็สุดท้ายก็มีแบบคู่ชีวิตที่ดีด้วยค่ะ
ส่วนลูกทั้งสามคนนะคะต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า

อยากให้คุณพ่อพักผ่อนเยอะไม่อยากให้ทำงานหนักนะคะ
แล้วก็อยากให้คุณพ่อเป็นห่วงตัวเองบ้าง
ที่ผ่านมาเนี่ยคุณพ่อทำเพื่อคนอื่นมาตลอด

นึกถึงความสุขสบายของคนอื่นในครอบครัวตลอด

เรื่องสุขภาพ สุขภาพเพราะว่าเขาก็อายุมากขึ้นแล้ว อืมหัวข้อเดียวที่ทุกคนก็ห่วงเพราะว่าเขาเป็นคนแบบว่าเอาคนอื่นแบบว่าสบายไว้ก่อน จะไม่ค่อย ห่วงตัว เองเท่า ไหร่อะไรอย่าง เงี้ย ใช่ ก็เลยใช่ ตัว เอง ใช่ ใช่ ทำงาน หนัก โอ้ น่า รักจังเลย เอ็นดูแต่
สังเกตได้นะคะว่าพี่ไมค์แกมีความ สุขมากนะต้องถามต่อ นะคะทั้ง สามเนี่ยสวย ก็ ก็โอเคนะครับดีใจก็ถือ ใช่
หมดเลย คนไหนนะคะที่จะตามรอยคุณพ่อเข้าสู่วง
การบันเทิงค่ะนะคะพี่ไมค์บอกทันทีเลยนะคะว่าน่าจะ
เป็นลูกสาวคนสุดท้องค่ะ น้องมิวค่ะเขาชอบนะคะ แล้วก็รัก

เสียงดีได้พ่อ เราเลยให้โชว์สดๆเลยนะคะผ่านบันเทิงไทยรัฐเนี่ยแหละค่ะไปฟังหน่อยค่ะ ค่ะ
สำหรับทางบันเทิงไทยรัฐด้วยนะครับนะฮะขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ด้วยนะคะ ใช่ค่ะการันตีคุณภาพโดยพ่อ